แต่ว่าไปดูที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมเหลือเกินครับ
ชาวเมียนมาร์สองคนเมื่อคืนนี้นั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมกัน
เมาทะเลาะกันนี่ฮะคนนี้ฮะนั่งยองอยู่เนี่ย

เฝ้าศพเพื่อนที่เป็นส่วนศีรษะกับคอ
ที่เราเซ็นเซอร์ไว้มุมขวาล่างเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีมีดด้ามมีดอยู่น่ะฟันคอเพื่อนจนขาด
โอ้โหแล้วก็นั่งมองหน้าเพื่อนอย่างนี้นะ

โหดเยี่ยมเหลือเกินฮะเขานั่งอยู่อย่างเงี้ฮะ
เท้าคางนั่งยอง

คือศีรษะคือคอที่แบบ เต็มไปด้วยเลือดอะ

นะฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับทุกผู้ชมครับใช้มีดพ

จนศีรษะนี่ขาดเลยนะครับแล้วก็
หิ้วหัวเพื่อนเอามาวางไว้หน้าบ้านเช่า
วางคู่ไว้ที่หน้าบ้านแบบนี้
นะฮะ คือสภาพส่วนศีรษะเนี่ย

เจ้าหน้าที่มาถึงก็ควบคุมตัวไว้ได้นี่ฮะ
อ่องผิวอู่นะครับตอนเจ้าหน้าที่มาถึงนั่งเท้าคางนั่งยองมองศีรษะเพื่อนอยู่ฮะ

แล้วดูสีหน้าแววตาของผู้ต้องหานะครับส่วนศพเนี่ยนะยังอยู่ในบ้าน
คือสภาพโอ้โหคนที่ไปเห็นบอกสยดสยองเหลือเกิน
ชาวบ้านที่มาเห็นก็บอกอื้อหือทำไมสยดสยองแบบนี้
คนที่ถ่ายภาพเมื่อสักครู่นี้คือน้องสาวเจ้าของบ้านเช่านะครับ
เขาก็แจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุนะครับ
อ่องพิวอู่ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละหลังจากที่ฆ่าเพื่อน
นี่คือศพด้านในนะฮะศพก็เต็มไปด้วยเลือด
เหลือแต่ลำตัวตั้งแต่คอลงไปอะนะฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับสพขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเช่านะครับในหมู่บ้านสวนโช
พื้นที่ตะบนควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่องพิวอูเนี่ย เขานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
ทำร้ายเพื่อนนะครับใช้มีดพระนะครับมีดพระก็ยังอยู่นะครับ
อีกภาพหนึ่งนั่นคือมีดแล้วก็ศีรษะของนายอาโกนะฮะ
ที่อายุเท่ากันเป็นชาวเมียนมาร์ด้วยกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในบ้านเนี่ยนะฮะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ก็เจอส่วนร่างกายของนายอาโก
ตั้งแต่คอลงไปนะครับถึงลำตัวนะฮะสภาพศพก็คือสวมเสื้อกล้ามสีดำกางเกงกีฬาสีเหลือง
นอนหงายจมกองเลือดอยู่ข้างที่นอนในบ้าน ส่วนคอไปถึงศีรษะเนี่ยขาดแล้วถูกฟันไปแล้ว
ถูกทิ้งไว้หน้าบ้านนะฮะ แต่ว่าข้อมือข้างขวาเนี่ยของนายอาโกก็ถูกฟันจนหวิดขาดนะฮะ
ค่ะโอ้โห นิ้วมือซ้ายถูกฟันขาดเหลือสามนิ้วเหลือแค่นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือ
มีบาดแผลที่แขนกับที่เท้าทั้งสองข้างด้วย โอ้โหดูฮะ นี่ขนาดเราเซ็นเซอร์แล้วนะ
คุณผู้ชมขออภัยจริงจริงยังน่ากลัวอยู่เลยค่ะ
กับกู้ภัยยังบอกโอ้โห ผมนี่ยังเอาแทบไม่อยู่
ไม่ เคยเจอสภาพศพแบบสยดสยองอย่างนี้มาก่อน ค่ะ อืม
ในบ้านนี้เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด มีหม้อต้มน้ำใบกระท่อมนะครับ
มีแก้วน้ำดื่มมีมีดปลายแหลมมีพัดลมแล้วก็เลือดสาดกระจายเต็มพื้นกับผนังห้องนะครับ
จากสภาพศพเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านายอาโกเนี่ยถูกมีดฟันตามแขน
แล้วก็มือนับสิบครั้ง มีรอยฟันเข้าที่ส่วนคอเนี่ยฮะ
อีกสามสี่ครั้งจนคอเนี่ยขาดกระเด็นออกจากตัวนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวในอ่องพิวอูไปชี้จุดเลยนะฮะคุมตัวได้เมื่อเช้าตอนมาถึงก็ชี้จุดเลยนะ
ก็พาไปชี้จุดตรงนี้ ตอนนั้นศีรษะเพื่อนยังอยู่ตรงนี้นะ
ศีรษะเพื่อนกับมีดที่ใช้ก็ยังอยู่ตรงนี้ วางกองอยู่ข้างกันเลยนั่นอะ
เจ้าหน้าที่บอกก็เขาก็เนี่ยฮะคุมตัวได้ก็ชี้จุดไปเลย
เขาก็รับสารภาพนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะจากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่านายอ่องพิวอู่กับนายอาโกผู้ตายเขาเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นชาวเมียนมาร์ด้วยกัน เพิ่งเดินทางเข้ามาไทยกันเมื่อสองเดือนก่อน
ค่ะ แล้วก็มาเช่าห้องอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอยู่ด้วยกันนะครับ
ทำงานรับจ้างทั่วไปนะครับรับจ้างอยู่ที่สวนปามแห่งหนึ่งในอำเภอขนอม
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับในอ่องพิวอู่บอกว่า
ก็นั่งดื่มน้ำใบกระท่อมกับนายอาโกเพื่อนด้วยกันนี่แหละเพื่อนรักกันเนี่ย
ต้มน้ำใบกระท่อมแล้วนั่งดื่มด้วยกันอยู่ในบ้านเช่าดื่มจนเมา
เพื่อนกันแบ่งกันดื่มเท่านั้น ถูกต้องฮะแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
อ่องพิวอู่อ้างว่าหลังจากนั้นก็ชกต่อยกัน แล้วก็อ้างว่านายอาโกผู้ตายเนี่ย
หยิบมีดปลายแหลมมาจะแทงเขาก่อน แต่แทงไม่โดนนะฮะ
ผู้ต้องหาก็บอกว่าพอถูกแทงแล้วแทงไม่โดนเนี่ยหลบทันเนี่ย
ก็เลยไปคว้ามีดพระมาไล่ฟันในอาโก
ก็ฟันโดนนายอาโกก็ล้มลงแล้วก็กระหน่ำฟันแบบไม่ยั้ง
ค่ะหลังจากนั้นก็ฟันคอจนคอเนี่ยขาดหลุดกระเด็นออกจากบ่า
แล้วก็หิ้วศีรษะของเพื่อนเนี่ยไปวางทิ้งไว้หน้าบ้าน

มีดพระของกลางอะ วางไว้หน้าประตูบ้านเลย
คือเขาบอกว่าเขาวางไว้ตรงนั้นก็คือตั้งใจว่าจะรอมอบตัวกับตำรวจ
ก็วางศีรษะเพื่อนไว้ตรงเนี้ยแล้วตัวเองก็นั่งรอดูศีรษะเพื่อนอะ
ตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้าอะ สามสี่ชั่วโมงอะ จนชาวบ้านมาเห็นตอนเช้าอะก็โทรแจ้งตำรวจ ค่ะ
สาเหตุอ้างว่าดื่มน้ำใบกระท่อมจนเมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วจะถูกเพื่อนเนี่ยใช้มีดแทงก่อนอันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
ตอนนี้ถูกคุมตัวไปสอบปากคำดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ติดตามคดีนี้
ที่สพขนอมด้วยนะคะก็ได้ไปคุยกับนายอ่องพิวอู่
ก็พูดตามอย่างที่คุณ ภาคภูมิพูดเลยนะคะว่าเพื่อนจะทำร้ายเขาก่อน
เป็นเพื่อนรักกันก็จริงแต่วันนั้นเพื่อนหยิบมีดมาแทงเขา
ถ้าเขาไม่ทำคนที่กลายเป็นศพอาจจะกลายเป็นเขาก็ได้ค่ะ

ปกติรักกันดีไหมครับเรา

ချစ်ကြတယ်မဟုတ်လား ဟုတ်ကဲ့ခင်ဒါခင် รักกัน ครับรักกันดี รักกันดี อืม ช่วงที่เกิดเหตุ

กูโรคไร้ทั้งหมดละใช่ครับ
จริงๆเขาโกรธแค้นหรือว่าอยากทำร้ายเขาถึงเสียชีวิตขนาดนั้นหรือเปล่าฮะถามให้หน่อย

แล้วก็เขาก็ทำอะไรกลับไปอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าลองตรวจสอบระยะเวลาในช่วงของการเกาะเหตุเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบดูคือห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
นายอาโกเนี่ยผู้ก่อเหตุและผู้ตาย
เขานั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ด้วยกันในบ้านนะคะ
สองคนประมาณห้าทุ่มจนกระทั่งตี
สามค่ะกินกันนานเหมือนกันนะตีสามทะเลาะกันรุนแรงนะคะแล้ว
นายอ่องพิวอู่เนี่ยก็เอามีดฟันนายอาโกจนเสียชีวิต ผ่านไปสอง
ชั่วโมงตีห้านายอ่องพีอู่เอาศีรษะของนายอาโกที่ถูกฟัน
จนขาดเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นจนกระทั่ง
เจ็ดโมงเช้าน้องสาวเจ้าของบ้านเช่ามาเจอแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
นะคะ พนักงานสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นแจ้งไปแล้วสี่ข้อหาหนัก
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองสิ่งเสพติดก็คือน้ำกระท่อม
เสพยาเสพติดอันนี้เห็นบอกว่าเป็นยาไอซ์นะคะแล้วก็ข้อหาหลบหนีเข้าเมืองผิด
กฎหมายด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตรวจสอบที่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเก็บพยาหลักฐานไปหมดแล้วล่ะแล้วเจ้าของบ้านเช่าก็ทำความสะอาด
คราบเลือดที่พื้นเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีร่องรอยของมีดพระที่ฟันโดนพื้นกระเบื้องได้รับความเสียหายอยู่ค่ะ
พวกข้าวของอย่างเตาแก๊สพัดลมเครื่องครัวก็ยังคงอยู่ในบริเวณหน้าบ้านนะคะ
ส่วนตรงหน้าบ้านที่นายอ่องพีอูเอาศีรษะเพื่อนไปวางเอาไว้อะค่ะตรงนั้นเนี่ยคราบเลือดยังล้างออกไม่หมดเลยนะคะ
ยังเหลือเป็นคราบติดอยู่ คุณนฤทธิ์ได้ไปคุยกับนางสิริลักษณ์ธัญญาน้องสาวเจ้าของบ้านเช่า
คนแรกที่ออกมาเห็นภาพช็อกนะคะก็คือเห็นหัวคนเนี่ยวางอยู่หน้าบ้านแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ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
ชี้มาที่ตัวเขาแล้วเขาก็ ผม อืมเราก็ถามเอาแล้วไปฆ่ามันทำไม อ่าเขาก็บอกว่ามันจะแทงมันทำท่าอย่างเงี้ยนะเขาทำท่าอย่างเงี้ยอ่าจะแทงแต่พอเขาได้สติอะเขาบอกว่าเขาอะ คิดว่าเขาไม่น่าทำไปเลยอะ อันนี้
คือล่ามแปลให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ใช่แล้วเขาก็เหมือนเขาก็บอกใครไม่ได้เขาเลยเอาหัวมาตั้งหน้าบ้านให้รู้ว่า รู้สึกผิดตั้งแต่ตอนนั้นเลย

นางสาวสิริรักษ์บอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมา
เท่าที่เห็นสองคนนี้เขาอยู่บ้านเช่าเดียวกัน

ไม่มีสัญญาณเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ขึ้น

เป็นคนที่ใส่ดีมากเลยนะรักเด็ก
แล้วก็ชอบช่วยเหลือชอบช่วยทำงานด้วย

แต่ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่ดูแล้ว
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสองคนนี้ที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ย

กันแบบนี้ เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเคยได้ยินเสียงทะเลาะจากบ้านใกล้ๆบ้างฮะไม่มีเลย อืมแล้วผู้ที่ก่อเหตุล่ะฮะนิสัยใจคอเป็นยังไง ไม่มีเลยครับ เขาเป็นคนเงียบ

ซื้อของเขาก็จะเดินก้มแต่ของเขา ไม่ทักใครเลยไม่มองใครเลย ครับ ไม่ทักใครเลย เหมือนเป็นคนเก็บกฎอะไร เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่

มูลนิธิใต้เต็กตึงขนอมนะครับ

บอกว่าตอนที่ไปเก็บศพในที่เกิดเหตุเนี่ย

ก็เลยมีมือที่แบบลักษณะเหมือน
มือจะขาดนิ้วขาดอะไรพวกนี้นะครับ

ลักษณะก็คือว่าเหมือนกับเอามือรับไว้

แล้วก็ลักษณะเนี่ยจากการที่ดูเนี่ย

ยกเท้ามามามาสู้
อย่างเงี้ยแล้วก็ฟันเข้าที่เท้าก็ฝาเท้าก็เป็นรอยเป็นรอยฟันด้วยศพก็ตอนนี้ก็อยู่ในรถครับก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยทำการตกแต่งให้นะครับ
เย็บเอาคอเนี่ยเย็บติดกันให้เรียบร้อยตกแต่งแผล

เดี๋ยวศพก็จะฝังเอาไว้ก่อนนะฮะ
เพื่อให้ทางการเนี่ยช่วยประสานกับทางญาติญาติ
ของผู้ตายที่อยู่ที่เมียนมาร์ นะครับ ค่ะ
จะได้แจ้งข่าวกันว่าเออจะเอายังไงนะครับจะมารับศพกลับไปหรือว่า จะฝากฝังทางฝั่งของไทยให้ช่วยจัดการอะไรให้
นะฮะแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในฝั่งไทยก็ช่วยเบื้องต้นนะฮะก็คือเอาส่วนของคอของศีรษะมาเย็บติดกับร่างกายไว้ก่อน